เราเตือนเรื่องสภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้กันหน่อย
ทั้งสองฝั่งเลยนะอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามัน
ช่วงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุม

แล้วก็เมื่อสองวันก่อนที่ภูเก็ตเนี่ยนะฮะ
หาดท่องเที่ยวที่สำคัญหาดหนึ่ง
แล้วก็น้ำสวยมากน้ำทะเลสวยมาก
คือหาดฟรีดอมที่ตำบลกะรนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ปรากฏว่ามีนักศึกษาเขาไปเล่นน้ำ
และถูกคลื่นลมแรงซัดออกไปสองวันแล้ว

ตอนที่น้องนักศึกษากำลังจะจมน้ำนะครับ

โอ้นู่นนู่นนู่นนู่น ยังยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่ โอ้นู่นอยู่อยู่อยู่
อันนี้เรืออะไรมาสปีดโบ๊ทหรือว่าเรือเรือไอ้นู้นอะ

แล้วก็นักท่องเที่ยวตรงนั้นรวมถึงไลฟ์การ์ดต่างนะฮะ

คลื่นลม มันแรง มาก ใช่ค่ะ คลื่นซัดฝั่ง แรงมาก นะครับ
ผู้ที่ศูนย์หายก็คือนายอัครพลพัตรานนท์
หรือว่าน้องเฟิร์สอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ

แต่ว่าทำงานอยู่ร้านกาแฟในเมืองภูเก็ตนะครับ
แล้วก็ตอนเกิดเหตุคนเห็นเหตุการณ์โดยรอบ
พยายามที่จะฝากขึ้นลงไปช่วยแต่มันทำไม่ได้จริง

ทำให้คลื่นพัดพาน้องเขาลอยคออยู่ในทะเล
หลังจากนั้นก็เห็นร่างนั้นจมหายไปนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สองสิงหาคมนะครับ

ก็คือหาดฟรีดอมตำบลกะรนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะฮะ
จากการไปพูดคุยกับเพื่อนของน้องที่หายไป
เราไปคุยกับน้องธนกิจศรีสุวรรณวิเชียนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นนักศึกษาปี สี่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตนะครับ
ก็น้องเขาเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเวลาสักประมาณบ่ายสองสิบนาที
คือตัวของน้องธนกิจเองก็มาเล่นน้ำกับน้องอัครพล
หรือว่าน้องเฟิร์สที่จมน้ำมาเล่นด้วยกันตรงนี้
แล้วคลื่นมันซัดพาลงทะเลทั้งคู่เลยคุณ
ตัวของน้องธนกิจเองนะฮะพยายามฝืนใจ เอาแรงที่มีอยู่เท่าที่จะมีได้นะคุณนะ
พยายามไหว้กลับเข้าฝั่งนะครับแต่ทีนี้หันไปมองเพื่อน
คือหันไปมองน้องเฟิร์สปรากฏว่าเพื่อนถูกคลื่นซัดลงไปในทะเล
ไกลจากฝั่งไปเรื่อยและคลื่นมันแรงมากขึ้นเรื่อยนะครับ
พร้อมกับทีมก็ร่วมค้นหา ก็เล่าให้ฟังบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยชมรมเจ็ตสกีกะรนและก็ป่าตองป่าตองเนี่ยได้ปฏิบัติภารกิจทันทีในการที่
เข้าไปช่วยเหลือแต่ทีนี้ เข้าไปไม่ถึงตัวน้องจมทะเลไปแล้ว
แล้วก็การจะหาร่างก็พยายามหาอย่างเต็มที่

เนื่องจากในบริเวณนี้มีคลื่นลมแรงคลื่นสูงประมาณสามเมตรนะฮะ

ซึ่งถือว่าเป็นวันที่สองของการค้นหาผู้สูญหายแล้ว
ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
พบว่าบริเวณหาดฟรีดอมแห่งนี้ก็ยังมีคลื่นลมแรงอยู่นะคุณ
แม้ว่าน้ำทะเลจะสีสวยมากนะสีฟ้าแบบนี้
แต่มันกลืนชีวิตของน้องนักศึกษาน้องเฟิร์สไปแล้วคนหนึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานแล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลที่กุศล
ธรรมภูเก็ตจุดป่าตองอาสาสมัครตำรวจน้ำและกองทัพเรือเนี่ย
ยังปฏิบัติภารกิจในการค้นหาร่างของน้องเฟิร์สอยู่ครับ
บัติหน้าที่เนี่ยค่อนข้างที่จะยากลำบากครับฉะนั้นช่วงเช้าของวันนี้ทีมจะปฏิบัติโดยการใช้วิธีการเดินภาคพื้นก่อนนะครับตามแนวโขดหินต่างๆแล้วก็หาดที่อยู่บริเวณใกล้เคียงครับในการค้นหา นะครับ ร่างผู้เสียชีวิตหรือผู้สูญหายต่อมาก็จะใช้วิธีการใช้เจ็ตสกีครับเพราะน่าจะเป็นยาน พาหนะเดียวที่ตอนนี้สามารถใช้ได้นะครับ
ก็สามารถฝ่าคลื่นลมได้ในระดับหนึ่ง
ก็จะใช้เจสสกีค้นหาในบริเวณโดยรอบครับ
ในช่วงบ่ายก็จะค้นหาในระยะไกลต่อไปครับ
ปกติเรามีประสบการณ์ในการออกหาผู้ประสบภัยหรือผู้สูญหายเนี่ย
โดยมากก็จะลอยออกด้านนอกห่างจากหาด
ออกไปประมาณสัก สองถึงสาม ไมล์ทะเลนะครับ
ก็จะอยู่ในแอเรียประมาณนี้ครับ
นี่นะครับก็ศูนย์หายไปใกล้จะ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วนะ
พอศูนย์หายไปช่วงบ่ายสองของวันที่สองสิงหาคมนะครับ
มาถึงวันนี้วันที่สี่นี่ทางครอบครัวทางญาติรวมถึงเจ้าหน้าที่เองนะคุณนะ

ในการจุดทูบเพื่อขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
เพื่อเปิดฟ้าเปิดลมนะฮะหวังให้เจอผู้สูญหาย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้จัดทีมระดมค้นหาอย่างต่อเนื่อง

ที่ตอนนี้ยังมีการเตือนพื้นที่ภาคใต้อยู่นะ

ว่าภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับหรือว่าฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยคุณ
มีฝนฟ้าขนองถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะฮะ

ส่วนภูเก็ตฟ้าอาจจะเปิดแล้วแต่ยังมีคลื่นลมแรงอยู่นะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ย
ก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่

จนกระทั่งถึงชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชและพัทธลุง

คลื่นอาจจะสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ

บอกเห็นจังหวะที่น้องจมน้ำ

ใช่เพราะตรงนั้นคลื่นมันซัดเข้ามาแล้วก็ซัดหินด้วยนะ